คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของบัตรพลังงานกันบ้าง

กลายเป็นบัตรพลังกำมันตรังศรีไปแล้วนะฮะ
เพราะว่ามีส่วนประกอบที่สำคัญที่อาจจะทำให้เกิดอันตราย
ต่อคนที่เอาบัตรนี้ไปแช่น้ำแล้วก็เอาน้ำมาดื่มกินนะครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นก็เตรียมแจ้งสองข้อหาหนัก
เอาผิดแก๊งบัตรพลังงานลวงโลก
ส่วนที่จังหวัดนครพนมพบหญิงชราป่วยมะเร็ง
แล้วก็ชาวบ้านอีกหลายรายตกเป็นเหยื่อของบัตรพลังงานแล้วเหมือนกันนะครับ
ตำรวจภูทรวังยางจังหวัดนครพนม
พร้อมด้วยในอำเภอประหลัดอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันลงพื้นที่บ้านหนองบึงตำบลยอดชาติ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็รวบรวมหลักฐาน

ถูกหลอกให้ซื้อบัตรพลังงานในราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ราคาพันกว่าบาทต่อใบไม่ใช่ถูกนะคุณนะ
เออนะครับโดยหนึ่งในผู้ตกเป็นเหยื่อก็คือ
คุณยายวงเดือนกมลแก้วอายุเจ็ดสิบปี
คุณยายท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้
แบบนี้มานานหลายปีแล้วแล้วก็อยากหายขาดจากโรค
จึงซื้อบัตรพลังงานมาใช้เพราะว่าไปหลงเชื่อ
เขาบอกว่าจะสามารถที่จะ ลดโลกนะครับ
แล้วก็ระงับความเจ็บป่วยรวมถึงเอาไปใช้สารพัดประโยชน์เลย
คือบอกว่าไปติดที่มิเตอร์ไฟฟ้าจะลดค่าไฟ
ไปติดที่ตัวรถจะลดประหยัดน้ำมันอะไรแบบนี้
หรือว่าเอาไปเป็นจานรองแก้วนะฮะ
กินน้ำดื่มก็จะหายจากโรค
แช่ในน้ำดื่มเอามาดื่มก็หายจากโรค
คุณยายวงเดือนเนี่ยก็เลยเชื่อนะครับ ขณะที่คุณป้าสมภารแสงสุริวงศ์อายุ ห้าสิบ ปี ซึ่งมีอาการปวดเมื่อย ก็นำบัตรพลังงานมาให้ผู้สื่อข่าวดูเหมือนกัน
พร้อมทั้งบอกว่ามีคนมาตระเวนขายในหมู่บ้านเลยนะ
โดยอ้างสรรพคุณว่าสามารถรักษาได้สารพัดโรค
จึงมีชาวบ้านหลงเชื่อกันจำนวนมากนะครับ
ทางด้านของจังหวัดขอนแก่นกันบ้าง
พลตำรวจตรีพรมนัทเขตหามคำภัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
ก็ตามประเด็นนี้มาโดยตลอดแล้วครับ
โดยผู้การจังหวัดเปิดเผยว่ามติที่ประชุมร่วมสามฝ่าย
เห็นชอบให้ภูมิกับการสืบสวนสอบสวน

เพื่อเอาผิดแก๊งมิจฉาชีพหลอกขายบัตรพลังงาน

คือทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
และปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท

เพราะก่อนหน้านี้คือชาวบ้านบอกว่าจะไม่แจ้งข้อหา
คือมันซื้อมาแล้วแล้วถ้ามันใช้ไม่ดีก็ช่างมัน

เพราะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดเขาเรียกประชุมเองเลยนะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาเจ้าภาพในการจะไปแจ้งความ

ผู้บังกับการสืบสวนสอบสวนเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษซะเอง

กระทำผิดด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จต่อประชาชน
หรือด้วยการปกปิดความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งแก่ประชาชน
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ ก็จะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษในคดีนี้ด้วย
ซึ่งเตรียมเรียกตัวผู้เกี่ยวข้องมาสอบสวน
และแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ

ใครเป็นผู้เอาบัตรพลังงานมาเผยแพร่มาขายต่อมาขายตรง
ถึงจะโยงไปถึงบริษัทหลักนั้นได้นะครับ